กลับมาในช่วงสายตรวจโซเชียลนะคะ ตรวจสอบเรื่องราวดราม่าหลายเรื่องเลยในโลกออนไลน์เช้าวันนี้พบกับน้องเฟื่องเช่นเคยค่ะ
อรุณสวัสดิ์ค่ะคุณผู้ชมเช้าเช้าข่าวชัดโซเชียลเจอกันกับเฟื่องแบบนี้นะคะ มีข่าวบนโลกโซเชียลมาอัปเดตกัน
เริ่มจากเรื่องแรกเลยนะคะเรื่องที่เป็นประเด็นกันเมื่อวานนี้
หลังจากที่อาจารย์คณะครุศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเนี่ยได้โพสต์ข้อความใน เฟซบุ๊ก ส่วนตัว
แสดงความคิดเห็นถึงกรณีที่นายเนติวิทย์หรือว่าแฟรงค์นะคะ
ผู้ที่มีบทบาททางการเคลื่อนไหวทางการเมืองสอบติดคณะรัฐศาสตร์จุฬา
แล้วก็บอกว่าโอ้โหจุฬาควรจะเพิ่มเกณฑ์ที่จะคัดเลือกหน้าตาของนิสิตที่เข้าคณะด้วย
ล่าสุดนะคะอาจารย์มีความเคลื่อนไหวใน เฟซบุ๊ก ออกมาโพสต์ขอโทษแล้วล่ะค่ะ
เมื่อวานนี้นะคะ ดรเปรมสวนสมุทรอาจารย์คณะครุศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
ได้โพสต์ข้อความผ่าน เฟซบุ๊ก ส่วนตัว ขอโทษแล้วก็ยอมรับผิดที่ได้วิจารณ์ถึงนายเนติวิทย์โชติพัฒน์ไพศาล
ด้วยข้อความที่ไม่เหมาะสมนะคะ
ก็อาจารย์ก็เขียนขอโทษนะคะ บอกว่าผมได้ทบทวนการแสดงความคิดเห็นบน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวเมื่อวันที่ เก้า มิถุนายนแล้ว
ตระหนักได้ว่าเป็นความคิดเห็นที่ไม่เหมาะสมและอาจทำให้เกิดความเสียหายต่อหลายบุคคลหลายฝ่าย
กระผมจึงต้องขออภัยเป็นอย่างสูงต่อการแสดงความคิดเห็นดังกล่าว
ทำให้บอกว่าเนี่ยควรจะคัดหน้าตาด้วยนะ
เพราะว่าการคัดหน้าคนแบบนี้ทำให้สังคมเคลือบแคลงถึงอัตลักษณ์ของชาวจุฬา
หลังจากที่นายเนติวิทย์ก็โพสต์ว่าติดรัฐศาสตร์นะคะ
ก็เลยมีการวิพากษ์วิจารณ์กันนายเนติวิทย์ก็ออกมาโพสต์ตอบโต้เรื่องนี้เช่นเดียวกัน
ก็สำหรับนายเนติวิทย์นะคะหรือว่าแฟรงค์เนี่ย
ก็เป็นนักเคลื่อนไหวทางการเมืองที่มีชื่อเสียงในสังคมออนไลน์
ที่ผ่านมาก็มีการหยิบยกประเด็นต่างมาวิพากษ์วิจารณ์ผ่านทางเฟซบุ๊กค่ะ
อย่างเช่นการยืนเคารพทงชาติการตัดผมของนักเรียน
แล้วก็การศึกษาไทยในยุคปัจจุบันนะคะ
ปัจจุบันมีผู้ติดตามเฟซบุ๊คส่วนตัวกว่า หนึ่งหมื่น คน
แล้วก็มีแฟนเพจนะคะ
ก็ตอนนี้มีผู้กดไลค์ผู้ติดตามเนี่ย สี่หมื่นสามพัน คนค่ะ
เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่คนถามถึงกันเยอะนะ
เมื่อช่วงเช้าในห้องแต่งตัวก็คุยกัน
ว่าตกลงเอ๊ะยังไงอาจารย์โพสต์จริงหรือเปล่าพูดจริงหรือเปล่า
ใช่สรุปเป็นเฟซบุ๊กจริง
แล้วแต่ว่าอาจารย์ออกมาโพสต์ขอโทษแล้วนะคะ ค่ะ